ยังอยู่ที่การเดินทางนะคะเมื่อสักครู่คุณอาริยาเล่าว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนสายสามศูนย์สี่เข้าเขตกบินบุรี
นี่ถนนสายเดียวกันสามศูนย์สี่ปราจินบุรี
คือถนนเส้นนั้นคนจะเดินทางสัญจรกันเยอะโดยเฉพาะช่วงปีใหม่

ใช่แล้วจะมีตำรวจไงตั้งด่านหรือว่าคอยอำนวยความสะดวก
บวกรถบวกราให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชน
มีผู้หมวดนายหนึ่งนะคะได้รับฉายาว่า
ตำรวจทางหลวงครวนเพลง
ครวนแบบไหนยังไงเอาไปทำความรู้จักกันเลยเนี่ยแหละค่ะ
ผู้หมวดนายนี้นะคะคือร้อยตำรวจตรีสมควรลิปิสว่างภูลวัตถุค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน

เป็นเครื่องเสียงประจำรถทางหลวง

ประกาศให้ผู้ที่เดินทางใช้รถใช้ถนนเนี่ย

เดินทางด้วยความปลอดภัยแล้วก็อย่าลืมเอื้ออาทรกันและกัน
นี่คุณบอกว่าเป็นตำรวจทางหลวงครวนเพลงใช่ไหม
ทีนี้พอเรารู้ชื่อเขาแล้วก็ต้องเป็นร้อยตรีสมควรครวนเพลง
เพิ่มชื่อแล้วก็ฉายาให้เลย
ที่บอกว่าครวนเพลงคลวนอย่างไรไปฟังเลยดีกว่าค่ะ
เกี่ยวกับความปลอดภัย ผมมาขอร้องกับพี่น้องอย่าขับรถเร็วไว อยู่บนถนนต้องปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยบนถนน

คุณชิสา ดิฉันกลัวอย่างนี้กลัวรถจะติดกว่าเดิมคือคนอยากจอดฟัง อยากจอดฟังเพลง เขาแต่งเองเหรอ
ฟังหูฟังไปแต่มือก็ต้องขับเท้าก็ต้องเหยียบคันเร่ง
เพราะว่ามือของผู้หมวดเนี่ยก็กวักอยู่ตลอดใช่ไหมเอาให้ไปให้ไปนะ
เป็นลีลาที่ไม่ธรรมดาจริงนะคะอย่างน้อยก็ช่วยบรรเทาความเครียดได้
เดินทางขับรถแบบเหมือนจะทำความเร็วไม่ได้มันค่อยเหยียบมันก็อาจจะเครียดบ้าง
แต่ได้มาฟังเพลงจากผู้หมวดรายนี้ก็อาจจะทำให้เออยิ้มได้บ้างนะคะ

ก็เดี๋ยวคนเพลงแน่พรุ่งนี้เดินทางกลับต่างจังหวัดก็อาจจะอยู่กันไปยาว
ระหว่างทางก็ครวนเพลงไปด้วย
ดีแล้วจะได้ไม่ง่วงไม่หลับ
หรือคุณจะไปแวะคุยเพลงกับท่านตำรวจก็ได้นะ